คำว่ากระเทยตุ๊ดเกย์เกยกระเทยทอมดี้อะไรอิสลามอะ
เหมือนผีสุดๆ มีตัวตน
แต่ไม่มีใครยอมรับคอนเซปต์ของอิสลามนะ
มีแค่ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
ถ้าเป็นแบบอื่นปั๊บแปลว่าเป็นคนนอกกรอบ นอกรีต
ไม่มีอยู่จริง
จริงแล้วครอบครัวเราเป็นอิสลามมาตั้งแต่ต้นเลย
แล้วเราก็ไม่เคยเปลี่ยนศาสนาด้วย
ปัจจุบันก็ยังทำกิจศาสนาอยู่
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ครบถ้วนตามแบบการเป็นมุสลิมที่ดี
ตอนประถมอะเข้าไปเรียนโรงเรียนศาสนา

เขาเป็นแบบนี้ก็แย่อยู่แล้วนะ
เราก็งงอ้าวแล้วเราเป็นอะไรวะ

แล้วก็ถามมาว่าอ้าวแล้วไฟมันเป็นอะไรวะ

คืออย่างที่บอกนะว่าช่วงตอนวัยเรียนอะเราโดนแกล้ง
แต่ว่าช่วงที่ได้แบบละหมาดที่โรงเรียน
ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าการทำละหมาดอะ
มันทำให้เราอะเหมือนได้หนีออกไปจากโลก
ที่แบบเต็มไปด้วยแบบเรื่องวุ่นวาย

แล้วมันก็เป็นช่วงเวลา ห้า นาที สิบ นาที

ตอนเราเข้ามหาลัยเราอยู่ธรรมศาสตร์เนาะ

แต่เราก็นึกในใจว่านี่คือเป็น part ของเราแล้ว

ทำไมไปออกรายการแล้วแต่งหญิง

แล้วไม่ให้ใช้ชื่อไฟซอลให้ใช้ชื่ออะไร

แล้วก็นิยามของบุคคลคนนี้ว่ามันคือไฟซ้อนอะ

เรามีหนึ่งคำถามนะที่คิดว่าเนี่ยคือไม้ตายของเรา
แม่ต้องแบบอุ๊ยโอเคฉันยอมรับเธอ
คือคำว่าอ้าวแล้วที่ลูกแบบ
เรียนเก่งทำกิจกรรมดีไม่ภูมิใจหรอ

ใจเราเรารู้อยู่แล้วว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่จะตอบว่าอะไร

ในเมื่อเธออะทำผิดหลักศาสนา

หมายถึงว่าเพราะว่าแรงศรัทธาหรือความเชื่อเนี่ย

ภายในแบบหนึ่งนาทีหนึ่งวันหนึ่งคำถามอะ
ความเชื่อมันถูกสั่งสมมาเป็นเวลานาน
ยิ่งพ่อแม่เราอยู่กับความเชื่อชุดนี้ โลกมีแค่ชายกับหญิง ความเป็นอื่นตกนรก แย่ ไม่ใช่แค่ลูกเท่านั้นที่จะตกนรก
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ให้การแบบอบรมสั่งสอนก็จะถูกไปด้วย แต่ตอนนั้นอะเราก็มีคอนเซ็ปต์ขึ้นมาว่า

สำหรับเราอะวินาทีตอนนั้นเราตอบได้ว่าไม่

ไม่เอาไม่เอาออกไป

แล้วทั้งประเทศเขาเป็นอิสลามกันหมดเลยมั้ง

เราไม่ได้มองแค่ในเลนส์ของแบบอิสลาม

แต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีอีกก้อนหนึ่ง

สู้แบบสุดๆ อีกสักก้าวหนึ่งมันจะไปถึง

มีแค่ชายกับหญิง
และจะเป็นอย่างนี้ด้วยตลอดไปด้วย

นี่ว่ามันก็มีการแบบบิดดัดไปอีกนะ
ตำบลนี้เขตนั้นแขวงนี้อะไรอย่างเงี้ย
สามารถเห็นผู้ชายที่เป็นอิสลามอะ

เมืองเมืองเมืองปาวันนี้ไปทาเล็บกันดีกว่า

ยิ่งกีดกันผู้หญิงออกจากผู้ชายมากๆแล้ว
ตัวตนอยู่ของ แอล จี แต่ถามว่ายอมรับไหมไม่ยอมรับ ก็คือเหมือนรู้แต่ไม่ยอมรับ เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจุดจบของเรื่อง
แต่ว่าเรารู้แน่นอนว่าปัจจุบันเรามีความสุขกับตัวเอง
แล้วก็กับการยอมรับของตัวเองอะไรแบบนั้นไป